มีอีกหนึ่งเรื่องช้ำเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยประสบกับเหตุการณ์แบบนี้
ผู้กองหนุ่มคนนึงนะคะอยู่กินกับภรรยามาสิบห้าปี
รักมากมีลูกด้วยกันสองคน
วันหนึ่งเจอภรรยาเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วเป็นแบบเอ๊ะ
มือถือเครื่องนี้ไม่คุ้นตาเลยอะของใคร
ขอดูหน่อยซิยื้อแย่งกันไปมาโอ้โหปรากฏไปเจอแชทลับเข้า
ภรรยาที่รักนักรักหนาไปเป็นชู้กับผู้อำนวยการโรงเรียนโรงเรียนนึง
โอ้โหเท่านั้นแหละค่ะมันเจ็บถึงใจเลยนะคะ
เป็นผู้กองหนุ่มสถานีตำรวจภูทรในจังหวัดบุรีรำค่ะ
มาร้องเรียนผ่านสื่อเกี่ยวกับพฤติกรรมของภรรยาสุดรักวัย สามสิบแปด ปีของตัวเอง
ภรรยาเนี่ยก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะอยู่ในอำเภอหนองกี่
ส่วนเขาใช้คำว่าชู้เลยนะที่ใช้ว่าชู้เพราะอะไร
เดี๋ยวมันมีหลักฐานในแชทไลน์ค่ะส่วนชู้เนี่ยก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอีกแห่งหนึ่ง
อำเภอหนองหงค่ะเขาบอกว่า สวมเขาให้เขามาเกือบปีแล้วอะ
ผู้กองหนุ่มบอกช้ำใจมากรักภรรยามากอยู่กินกันมานานถึงสิบห้าปี
มีลูกด้วยกันสองคนไม่เคยคิดเลยจริงว่า
ภรรยาจะทำกับเขาแบบนี้ได้ ที่มาที่ไปที่เขารู้เนี่ย
ว่าแฟนเขาไปทำอะไรใช้เมียแล้วกันเนอะ
สิบห้าปีแล้วมีลูกด้วยกันเนี่ยนะคะก็คือยี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
หมวดบอกกลับบ้านมาเห็นภรรยานั่งเล่นโทรศัพท์มือถือ
และช่วงที่เล่นเนี่ยท่าทางมีพิรุธและไปดูใกล้ใกล้เอ้า
โทรศัพท์มือถือคนละเครื่องกับที่เธอใช้เนี่ยจำได้
ต้องจำกันได้แหละว่าใช้โทรศัพท์มือถืออะไร
ก็เลยขอดู ไม่ให้ดูค่ะเกิดการยื้อแย่งกันนะคะ
แล้วพอแย่งมาได้สิ่งที่ปรากฏที่มันแทงตาแทงใจคือ
ไม่ว่าจะเป็นข้อความคุณผู้ชมอ่านเอานะคะข้อความถ้าคุณผู้ชมอ่านแล้ว
รู้เลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนที่แชทกันเนี่ย ไม่ใช่พ่อกับลูกอะค่ะ
ถึงแม้จะเรียกว่าคุณพ่อ คิดถึงคุณจัง อืมอ่า
รอบรอบหน้าเอาใหม่มันมันมืดคือถ่ายถ่ายใหม่เนอะ อ่า
เอ้าคำว่าถ่ายใหม่นี่เป็นเห็นไหมคะเมื่อสักครู่นี้ มันเป็นคลิป มันเป็นคลิปวิดีโอน่ะเออ
ที่ทำให้ผู้หมวดบอกโอ้โหไม่ไหวแล้วอย่างนั้นนะคะ

อ่าพอใช่พอ กับ แฟนพี่เนี่ย
หลังจากนั้น มีหลายคลิป
มีหลายคลิปสองสามคลิป
เนี่ยค่ะเป็นใครเจอก็จุกอกทั้งนั้นน่ะ
เห็นคาตาเสียดแทงถึงใจ

จะเอาผิดทั้งวินัยและกฎหมาย
กับทั้งภรรยาของเขารวมถึงผอโรงเรียน

เพราะเป็นผอโรงเรียนกันทั้งคู่เลยนะ

แล้วจะเป็นแบบอย่างให้กับเด็กหรือสังคมได้ยังไง
เขาบอกเลยว่าสำหรับคำว่าอนาคตของผมกับภรรยา
มันคงจบลงตั้งแต่วันนี้แล้ว